สวัสดีครับ ชาวไทยรัฐออนไลน์ผมหมอต้องนายแพทย์วรพลสุขีวัฒนาครับ
วันนี้จะชวนชาวไทยรัฐออนไลน์นะครับมาออกกำลังกันนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยจะมี
ท่าออกกำลังที่สามารถเล่นเองที่บ้านได้ทั้งหมด สี่ ท่านะครับ เดี๋ยวเราไปดู
กันนะครับว่ามีท่าอะไรบ้างครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นหัวไหล่
นะครับ เป็นท่า shoulder press ครับ ซึ่งสามารถเล่นเองที่บ้านได้เลยนะครับ แค่มีตัว
ดัมเบลแล้วก็มานั่งหนึ่งตัวนะครับ โดยวิธีการเล่นเนี่ยนะครับ ก็อาจจะ
เริ่มที่น้ำหนักไม่ต้องมากก่อนก็ได้นะครับพอกล้ามเนื้อเราแข็งแรง
ขึ้นเราก็สามารถเพิ่มขนาดของดัมเบลได้นะครับ วิธีการเล่นเนี่ยนะครับ
ก็ยกขึ้นมานะครับเนาะแล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อไหล่นะครับ
เวลายกขึ้นเนี่ยนะครับให้หายใจออกนะครับ
เวลาลงเนี่ยนะครับก็ลงมาถึงบริเวณตรงหูนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ
โดยที่เกร็งขึ้นไปแล้วก็รู้สึกที่กล้ามเนื้อไหล่นะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยจะ
ประมาณเซตหนึ่งเนี่ย สิบถึงสิบห้า ครั้งเล่นประมาณ สามถึงสี่
เซนครับ ถ้าใครที่ไม่มีตัวมานั่งเนี่ยก็สามารถยืนเล่นได้นะครับ
โดยที่เล่นเหมือนกันนะครับ โดยที่ยกขึ้นมาอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
สำหรับท่าที่สองนะครับก็คือท่า push up นะครับหรือว่าท่าวิดพื้นนั่นเองนะครับ
ซึ่งสามารถเล่นได้ง่ายๆที่บ้านนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับ
ก็สามารถใช้พื้นที่เล็กๆนะครับในการ push up ได้นะครับ
ห่างขาออกมาประมาณหัวไหล่นะครับ ส่วนแขนเนี่ยก็จะออกมากว้างกว่าหัวไหล่นิดนึงนะครับ
จากนั้นเนี่ยก็เอาหน้าอกเนี่ยนะครับลงไปดันลงไปติดพื้นนะครับ แล้วก็ดันขึ้นมานะครับ
โดยที่เกร็งกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกทำอย่างเงี้ยประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งประมาณ สามถึงสี่ เซตครับ
ก็จะได้ท่า push up สำหรับคนที่อยากให้ได้น้ำหนักมากขึ้น แล้วก็ได้กล้ามเนื้อบริเวณไหล่มากขึ้นเนี่ยก็สามารถใช้โซฟาหรือว่าขอบเตียงก็ได้นะครับ ในการใช้ขาพาดนะครับ แล้วก็ทำ push up เหมือนเดิมครับ ก็จะทำให้ได้กล้ามเนื้อที่มากขึ้นด้วยครับ
มาถึงท่าที่สามแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นการบริหารต้นขานะครับ เป็นเรียกว่าท่าสควอตนะครับ ซึ่งได้ขาโดยรวมโดยเฉพาะต้นขาด้านหน้านะครับ
เริ่มต้นนะครับก็แยกขาออกนะครับให้กว้างกว่าไหล่เล็กน้อยนะครับเนาะจากนั้นเนี่ยก็ย่อตัวลงไปนะครับโดยที่โฟกัสที่กล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหน้านะครับ
ท่านี้เนี่ยก็จะได้ในเรื่องของความกระชับของต้นขานะครับสำหรับคนที่เล่นที่บ้านเนี่ยอาจจะเริ่มด้วยการใช้ Air Squat นะครับหรือว่าใช้น้ำหนักตัวในการเล่นก่อนนะครับพอต้นขาเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยก็สามารถเพิ่มน้ำหนักโดยการใช้ดัมเบลได้ครับ
มาถึงท่าสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือท่า dumbbell row นะครับ เป็นท่าที่ใช้ในการบริหารหลังนะครับ ซึ่งท่านี้ก็สามารถประยุกต์แล้วก็ทำเองได้ที่บ้านเหมือนกันเลยนะครับ โดยการใช้ไม้ยาวที่บ้านโซฟาหรือว่าขอบเตียงก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
สำหรับวิธีการเล่นนะครับ ถ้าเราจะเล่นข้างขวาก่อนเนี่ยเราก็เอาเท้าซ้ายเนี่ยนะครับวางพาดขึ้นไปบนโซฟาหรือมานั่งนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ก้มตัวลงไปให้หลังเนี่ยขนานกับพื้นหรือว่าโซฟานะครับ ทิ้งดัมเบลลงไปแล้วก็ยืดอกขึ้นนะครับ ดึงดัมเบลขึ้นมาโดยใช้กล้ามเนื้อหลังพร้อมกับหายใจออกทำอย่างนี้ประ
สิบถึงสิบห้า ครั้งก็จะได้หนึ่งเซต ให้ทำทั้งหมดประมาณสามเซตนะครับ ก็จะได้กล้ามเนื้อหลังที่แข็งแรงแล้วครับ อันนี้ก็เสร็จทั้งหมดสี่ท่าแล้วนะครับเนาะก็เป็นท่าบริหารที่สามารถเล่นเองง่ายๆได้ที่บ้านนะครับเนาะจะได้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีบุคลิกภาพที่ดีนะครับ แล้วก็จะได้ไม่ต้องมาหาหมออย่างผมบ่อยๆนะครับ